มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบเก้าปีทะเลาะกับภรรยานะครับ
แล้วก่อเหตุเผาตัวเองนะครับพอเผาตัวเองแล้วเนี่ย
เดินไปขอความช่วยเหลือจากพี่ชาย พี่ชายเห็นก็ตกใจนะฮะ
คือตอนนั้นผิวหนังแบบหลุดลุ้ยไหม้เกรียมหมดแล้ว
ก็ต้องรีบนะฮะช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับตอนนี้อาการยังสาหัสอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
พบว่ามีบาดแผลตามร่างกายแล้วก็ใบหน้านะครับตามลำตัวเนี่ยคิดเป็นแล้วก็ร้อยละแปดสิบของร่างกายนะครับ
ต้องส่งไปที่โรงพยาบาลบุรีรำนะฮะ
นายสุเทพมุ่งมีอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
มารดา ชื่อสุเพิ่มมุ่งมีอายุสี่สิบเก้าปี ปกติน้องชายจะอยู่กิน
กับภรรยาในพื้นที่อำเภอบ้านกรวดที่บุรีรำนะฮะ
แล้วก็เพิ่งกลับมาอยู่ที่บ้านนะฮะ บ้านอยู่ที่ตรงที่อำเภอกระสังเนี่ยนะครับ
อยู่ได้แค่สามวันซึ่งพี่ชายบอกว่าคิดว่าน้องชายน่าจะมีปัญหาทะเลาะกับภรรยา
แล้วก็หนีกลับมาที่บ้านนะฮะซึ่งวันนี้นะครับตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วผู้สื่อข่าววันนี้ก็ไปดูนะฮะที่บ้านเนี่ย บ้านของผู้ใหญ่บ้านบ้านปราศาสตร์หมู่หกตะมนสูงเนินอำเภอกระสัง
ชาวบ้านก็ยังพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับยังไม่มีใครรู้สาเหตุว่าทำไมคนเจ็บคือนายสุเพิ่มต้องเผาตัวเองขนาดนี้
สาเหตุมาจากอะไรเป็นเพราะอะไรเนี่ยไม่มีใครรู้มูลเหตุ นายสุเทพผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เป็นพี่ชายของคนเจ็บบอกว่า
อาการน้องชายล่าสุดยังสาหัสตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลบุรีรำ ส่วนภรรยา ยังไม่ได้มาดูอาการของสามีนะ
ยังติดต่อไม่ได้เนื่องจากอยู่กันคนละอำเภอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผู้ใหญ่สุเทพบอกว่าน้องชายหลังจากกลับมาจากบ้านของภรรยาที่อยู่กินด้วยกันที่อำเภอบ้านกรวดมาได้สามวัน
น้องชายก็มาบ่นบอกว่าอยากตายคิดว่าตอนนั้นน้องคงทะเลาะกับภรรยามา
แต่ก็คิดว่าคงเป็นเรื่องธรรมดาของผัวเมีย สาเหตุที่เกิดขึ้น นะฮะ
ตอนเกิดเหตุเนี่ยมีคนเห็นน้องชายถือขวดเปล่าเดินไปเติมตู้เติมน้ำมันหยอดเหรียญ
แล้วก็กดเอาน้ำมันใส่ขวดมาประมาณหนึ่งลิตร เอาขวดน้ำมันใส่ถุงย่ามแล้วก็สะพายเดินไป
แต่ตอนนั้นไม่มีใครรู้ว่าเอาไปไหนไปทำอะไรยังไงคาดว่าตอนนั้นคงตั้งใจเอาน้ำมันไปราด
แล้วจุดไฟเผาตัวเองจะฆ่าตัวตายจุดเกิดเหตุก็ไม่รู้ว่าเกิดเหตุตรงไหนนะฮะ
เพราะว่ายังหาร่องรอยจุดเกิดเหตุไม่เจอไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ด้วย
เพราะมารู้กันอีกทีก็คือนายสุเพิ่มคนเจ็บเนี่ย
วิ่งมาหาพี่ชายที่บ้าน แล้วก็บอกว่าร้อนร้อนนะ ค่ะ
ในสภาพแบบเสื้อผ้าเนี่ยถูกไฟไหม้หมดแล้วอาการสาหัสแล้วแบบร่างกายเนื้อหนังนี่หลุดลุ่ยหมดแล้ว
พอเห็นแบบนั้นนะครับ พี่ชาย ก็รีบพาไปโรงพยาบาล
เพราะน้องชายเองก็ตะโกนบอกว่าให้พาไปหาหมอหน่อยนี่ฮะ
พี่ชายก็ประสานเรียกรถกู้ชีพมารับตัวไปส่งโรงพยาบาล
ส่วนสาเหตุเชื่อว่าน้องชายคงมีความเครียดจากการทะเลาะกับภรรยานะครับ
แล้วต้องหนีกลับมาอยู่ที่บ้าน ประกอบกับน้องชายเอง
ก็เคยรักษาอาการทางจิตประสาทมาก่อนนะก็ไม่รู้ว่าจะทำให้ตัดสินใจก่อเหตุแบบนี้เกิดขึ้นหรือไม่
ไม่เคยมาใช่ไหม ไม่เคยมาแต่ก่อนไม่เคยมันเพิ่งมาเพิ่งมีปัญหาเรื่องจิต ไอ้เรื่องโรคซึมเศร้าหรือเปล่า อืมคือตั้งข้อสังเกตไว้ ครับผมว่าสังเกตเรื่องซึมเศร้า มันซึมเศร้าอยู่ เรื่องอะไรเรื่องเรื่องกับแฟนเขาไม่รู้ว่าเขาทะเลาะกันหรือเปล่าเขาไม่เคยถามไม่เคยรู้จักแฟนด้วย เออแฟนเขาไม่เคยมาเขาไม่เคยเห็นหน้า อืม
ภรรยาของผู้ใหญ่สุเทพนะครับบอกว่าวันเกิดเหตุตอนนั้นก็กำลังขายของอยู่นะฮะ
แล้วก็มีผู้ชายแปลกหน้าหน้าตาแบบดำไปหมดเนี่ยเอาผ้าห่มเอาผ้าห่มคลุมตัวมาแบบเนื้อตัวมอมแมมมายืนที่หน้าบ้าน
ทีแรกคิดว่าเป็นคนสติไม่สมประกอบนะสุดท้ายก็คือน้องสามีที่ถูกไฟไหม้มา
ตอนนั้นเนี่ยแบบโอ้โหคือจำหน้าคือจำไม่ได้เลยอะไม่รู้เลยว่าเป็นใครอะไรยังไงอะ
เขาก็ไม่ได้คุยอะไรเลยเขาก็มายืนอยู่
อย่างนี้เลยเขามายืนเขาไม่คุยเลยหนูก็ออกมา
เห็นเขานึกว่าใครเนอะคนบ้ามาจากไหน

เรียกตาตาตาใครเป็นอะไรมานี่มาดูสิ
เห็นแกถลอกหมดเลยทีนี้มองข้างล่างข้างบนก็ถลอกหมด

จำไม่ได้เลย หน้าตาจนดำหมดเลย โอ้โห
ใช่ครับตอนนี้อาการยังสาหัสนะฮะอาการยังน่าเป็นห่วง
ทางครอบครัวของนายสุเพิ่มมุ่งมีวัยสี่สิบเก้าปี
ก็เลยฝากข่าวไปถึงภรรยาของเขาหน่อย
ถ้าเกิดทราบข่าวเนี่ยยังไงมาดูอาการของนายสุเพิ่มสามี
ที่โรงพยาบาลบุรีรำหน่อยก็แล้วกัน

เขาบอกว่าเขาก็อยากจะพูด

ว่าเออตกลงแล้วมันเกิดอะไรยังไงกันขึ้น